เดี๋ยวพาไปกินขนมที่อำนาจเจริญเป็นขนมที่คนแถวอำนาจเจริญเขารู้จักกันดี
ที่นี่เลยฮะที่บริเวณหน้าโรงเรียนวัดเทพมงคล
ตำบลบุ่งอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญ
กินแล้วไม่จ่อยนะจ๊ะ ทำไมคะ?
กินแล้วมันจะจบจับจบจับ
นี่แกขายนะครับเป็นสูตรที่ขายมาอย่างยาวนานกว่าหกสิบปี
ลับมันอยู่ที่อะไรอยู่ที่แป้งฮะ
แป้งขนมของเขาเนี่ยเป็นสูตรโบราณแถมมีกลิ่นหอมของใบเตย
เนื้อแป้งเนียนนุ่มขาวจั๊วหน้าเจี๊ยะเห็นแล้วอยากกินเลยเชีย
นี่ยายจ่อยเขาบอกว่า เธอขายเนี่ยนะมาเป็นรุ่นที่สองแล้วนะ
เด็ดเคล็ดลับความอร่อยก็คือการทอดที่ใช้น้ำมันใหม่สดเสมอ
เป็นน้ำมันใหม่นะฮะไม่ได้เป็นน้ำมันเก่าราคานะฮะบอกเลยว่าถูกมาก
ผมไม่แน่ใจว่าตอนนี้เนี่ยยังขายอยู่แถวหน้าโรงเรียนได้อยู่ไหม
เพราะว่าสถานการณ์โรคโควิดสิบเก้านะครับแต่ใครที่อยากกินผมแนะนำแบบ
โทรไปถามดีกว่าเอาหมายเลขโทรศัพท์ยายจ่อยไปเลย ศูนย์ แปด ศูนย์ จ้ะ
แบบนี้ชัวร์ถามหน่อยยายจ่อยช่วงนี้ขายอยู่ไหน
เดี๋ยวจะตามไปอุดหนุนหรือไม่ก็จะโทรสั่งเอา จ้ะได้เลยก็คือสะดวกสบาย
ช่วงนี้คุณผู้ชมก็สามารถสั่งเมนูอาหารต่างมาทานที่บ้านกันได้